คุณผู้ชมฮะถือว่าปิดคดีเรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับคดีที่นางสมศรีมั่นกระโทกวัยหกสิบสองปี
ถูกบีบคอแล้วก็ฆ่ายัดถังนะครับ
นำศพอำพรางใส่ถัง
ย้ายมาจากจังหวัดนครราชศรีมาเอาไปทิ้งที่สุพรรณบุรี
ตำรวจรวบรวมหลักฐานจนกระทั่งศาลจังหวัดสุพรรณบุรีออกหมายจับเรียบร้อยแล้ว
หลักฐานต่างนานาทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด
แชทข้อความระหว่างผู้ก่อเหตุนะครับ
แรงจูงใจจากการรับสาภาพนะครับ
แล้วก็การทำแผนทั้งจุดฆ่าคือที่โคราช
แล้วก็ทำแผนที่จุดทิ้งศพที่สุพรรณบุรี
นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนนะฮะว่านี่
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
จับภาพเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์

ก็คือนางสาวออนอนงหรือออนจำพันธ์อายุสิบแปดปี

มาพร้อมกับนายปฏิพลหรือพลจันทรมณฑลอายุ ยี่สิบสาม ปีแฟนนุ่ม
ซึ่งแฟนนุ่มเป็นคนขับรถฮะ
ขับรถกระบะตอนเดียวผ่านบริเวณถนนสายสุพรรณบุรีชัยนาธ
ช่วงแยกนางบวชห่างจากจุดพบศพยัดถัง
ประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรนะครับ
ก็จะเห็นหลักฐานว่าหลังรถกระบะคันนี้
มีถังขยะสีน้ำเงินอยู่ด้วยนะครับ
ก็เชื่อว่าผู้ต้องหาทั้งคู่เนี่ยนะฮะ
เอาศพยัดถังเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ขนขึ้นรถมาจากที่โคราชเพื่อมาถึงสุพรรณบุรี
อาจจะมีหนึ่งในสองผู้ต้องหาเคยมาเที่ยวหรือผ่านมาแถวนี้
จึงขับรถมาแล้วก็หาถังขยะข้างทาง

เพื่อเอาไปปิดด้านบนของถัง

มาเจอจุดดังกล่าวซึ่งมีทางเข้าง่าย
และเป็นจุดโล่งแจ้งนะครับ
นี่คือหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
หลักฐานที่สองที่ตำรวจแน่ชัดเลยนะฮะนั่นก็คือ
แชทข้อความคุณเป็นแชทข้อความระหว่างใครกับใคร
ก็ระหว่างนางสาวออนหลานสาวแท้ของผู้ตาย
กับนายปฏิพลหรือว่าพลนะฮะซึ่งเป็นแฟนนุ่มเนี่ยนะครับ
นี่ชัดเจนเลยเขาคุยกันในธรรมนองที่ว่า
ฝ่ายชายพูดนะรู้หรือยังว่าเป็นข่าวแล้วน้อง

ส่วนนางสาวออนเนี่ยก็บอกว่าจะเอายังไงกันดีนะครับ
ทีนี้ฝ่ายชายก็บอกให้นางสาวออนหนีไปก่อน
แล้วถ้าถึงวันที่ต้องไปสอบที่โรงเรียน

เพราะตอนนี้น้องสอบอยู่ใช่ไหมน้องเข้าไปสอบ

ตาก็รู้ว่ายายตายแล้วทำยังไงกันดีนะครับ
ฝ่ายชายก็เลยบอกว่าโกหกไปสิ

กระทั่งนางสาวออนบอกว่าตารู้เรื่องมีคนพบศพยายแล้ว
ทีนี้ครับก็เกิดข้อความที่เป็นการแนะ

ข้อความสุดท้ายฝ่ายหญิงบอกว่ากำลังจะขึ้นรถบขศ.
แล้วก็ฝ่ายหญิงถามนายพลหรือว่าแฟนนุ่มบอกว่า
พี่พี่คิดว่าเราจะรอดไหม
นี่ข้อความทั้งหมดในการแชทคุยกัน
ระหว่างผู้ก่อเหตุทั้งสองคนนะครับ
และท้ายที่สุดอีกสิ่งหนึ่งนั่นก็คือ

ตำรวจสรุปออกมาแล้วนะฮะว่าคำรับสาภาพก็คือ
ตัวของออนเนี่ยเขาบอกว่ากดดัน

ยายเป็นคนดุยายเป็นคนจู้จี้
และยายเป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าระเบียบ
และอีกอย่างหนึ่งเธอรู้เรื่องเงินของยาย
เพราะว่าเธอไปกดเงินให้แล้วเห็นเงินแสน
เธอก็เลยอยากได้เงินอยากเอาไปสร้างเนื้อสร้างตัว
อยากได้เงินจึงต้องลงมือฆ่า
ส่วนพฤติกรรมการฆ่ามีการสารภาพว่ามีการบีบคอ
แล้วตอนบีบคอคือมีพฤติกรรมการฆ่าสองแบบ

คือนางสาวออนหลานสาวโมโหยายทะเลาะกับยายแล้วบีบคอ
บีบคอจนตายคามือหนึ่งนะ
หรือคำสาภาพที่สองคือบีบคอแต่ตอนนั้นยังไม่ตาย
ก็เลยเรียกนายพลมาช่วย
และนายพลเอาเชือกหรือสายไฟบางอย่าง
รัดคอจนนางสมศรีตาย
นี่เป็นคำสารภาพที่ตำรวจบอกว่า
จะต้องสอบปากคำเข้มข้นขึ้นอีก
เพราะว่าตอนนี้คำให้การมันยังวกวนอยู่
และยังหาหลักฐานเชือกหรือสายไฟไม่เจอนะครับ
ส่วนเมื่อวานช่วงเย็นตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
ที่ห้องเช่าหลังวัดสมรายอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
จุดนี้คือจุดฆ่านะครับ
ทีนี้ชาวบ้านชาวช่องนะโอ้โหเขารอคุณประนามเลย
คุณด่าเลยทำไมเลวแบบนี้ทำไมทำกับยายได้แบบนี้

ใช่นะฮะแต่ว่าไม่ได้นำตัวฝ่ายหญิง
หรือว่าออนหลานสาวผู้ตายไปทำแผนนะ
เอาแค่ตัวฝ่ายชายหรือว่านายพลไปทำแผน
ทำแผนไม่นานครับก็รีบนำตัวขึ้นรถกลับไปที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เพราะวันนี้จะต้องมีการทำแผนที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเราก็ไปสัมภาษณ์พูดคุยกับนางเจริญศรี
วัยวัตถาลูกสาวของผู้ตายลูกสาวของนางสมศรีนะ
ลูกสาวนางสมศรีให้ข้อมูลกับตำรวจสพเดิมบางนางบวชที่สุพรรณบอกว่า
มีลูกห้าคนนางสาวออนผู้ก่อเหตุเป็นลูกคนที่สี่
ที่ยกให้แม่ก็คือนางสมศรีเป็นยายแท้เอาไปเลี้ยงตั้งแต่เด็ก
ยายรักรักแล้วก็ส่งเสียให้เรียนดูแลเป็นอย่างดีเลย
แม่ก็ไม่คิดว่าลูกสาวของเธอจะทำยายได้ลงคอ

ทีนี้ฮะ ทางด้านของ สามีของผู้ตายก็คือนายดำรงม่านกระโทกนะฮะ
ซึ่งมีศักดิ์เป็นตาเป็นตาของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ
บอกว่าหลังจากทราบข่าวก็เดินทางมาจากอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ได้คุยกับหลานทางโทรศัพท์แล้วหลานก็ขอโทษตาเหมือนกัน
บอกว่าทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบเนื่องจากโดนยายด่า
และมันเหมือนเก็บกฎเป็นอะไรที่ไม่พอใจและสะสมมานานนะฮะ
ฟังเสียงตาของผู้ก่อเหตุนะแล้วก็เป็นสามีของผู้เสียชีวิตนะฮะ
ตอนน้องเหมยบ้างยังครับ วันนี้ไม่เจอเขาไม่ให้พบ จะเอาเงินกับใครอะ ก็ไปเตรียมงานศพ อยากเจอหน้าไอ้เหมยจะถามมันว่ามันทำไปเพื่ออะไร ก็ถามไปก็เท่านั้นแหละมันทำผิดไปแล้ว ตำรวจยืนยันว่าปิดคดีได้ทั้งหมดแล้วนะฮะสำหรับคดีนี้นะครับแล้วก็วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาเนี่ยคุณผู้ชม
นาทีนะฮะทางด้านพลตำรวจโทษธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
จะร่วมกันแถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสองราย

ที่ด้านหน้าของสพเดิมบางนางบวชนะครับ

ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพจุดทิ้งศพ
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นจุดสุดท้าย
แล้วก็ต้องส่งฝากขังต่อไปนะครับ